เมื่อนักร้องระดับตำนานของเมืองไทยเนี่ยท่านได้เสียชีวิตลงนะครับ
ผมเชื่อว่าท่านต้องเคยได้ยินเพลงจับปูดำ

แม้จะไม่เคยได้ยินเพลงต้นฉบับเนี่ยแต่ต้องเคยได้ยินแบบร้องต่อต่อกันมา ใช่

นี่ฮะ นี่คือเพลงที่ คุณดารารัฐเกียรติเกิดสุขนะฮะ
นักร้องในตำนานเจ้าของบทเพลงจับปูดำได้ร้องเอาไว้
นี่คือภาพสมัยที่ท่านยัง สาวเป็นนักร้องนะครับ
ล่าสุดนะครับ ท่านได้เสียชีวิตลงนะฮะ
ด้วยโรคโควิดสิบเก้าด้วยวัยเก้าสิบเอ็ดปีนะครับ
เสียชีวิตที่สหราชอาณาจักรนะครับที่โรงพยาบาลเมื่อสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาฮะ

ของเจ้าของบทเพลงจับปูดำนะครับ
เสียชีวิตสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
ในวัย เก้าสิบเอ็ด ปี ดารารัฐเกียรติเกิดสุขนะครับ
คุณยายดารารัฐโด่งดังมากฮะเพลงจับปูดำท่อนฮิตก็เด็กๆร้องกันเยอะแยะใช่ไหมจับปูดำขยำปูนาจับ
อ่านี่เห็นไหม วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับคุณต่ายกำพลนะครับเป็นลูกชายของคุณยายดารารัตน์นะครับ
ซึ่งอยู่ที่นวมินทร์กรุงเทพนะครับได้บอกถึงการสูญเสียว่าพอทราบข่าวก็ช็อกมากเพราะว่าคุณแม่
ย้ายไปอยู่ที่สหราชอาณาจักรตั้งแต่ตัวที่คุณต่ายลูกชายเนี่ยอายุสิบเจ็ด คุณแม่เนี่ยเป็นนักร้องที่โด่งดังมากนะครับเพื่อนสนิทของคุณแม่คือแม่ทุมแม่ทุมปทุมวดี ค่ะ
ตอนนี้ครอบครัวก็เหลือแค่ลูกชายคนเดียวละคุณต่ายกำพลนะฮะ ส่วนแม่เนี่ยไปอยู่ต่างประเทศคือไปมีครอบครัวใหม่แล้วสามีใหม่ของคุณแม่ก็เสียชีวิตบั้นปลายคุณแม่ก็เลยอยู่คนเดียวที่บ้านพักคนชรา ที่สหราชอาณาจักรจนถึงปัจจุบันที่เสียชีวิตท่านอายุเก้าสิบเอ็ดปีนะครับตอนนี้กำลังปรึกษาอืม กันในหมู่ญาติๆว่าจะติดต่อสถานทูตอย่างไรในการที่จะ จัดการเรื่อง
ที่ส่งกำลังใจมาถึง ทุกวันนี้ลูกชายบอกว่าได้ยินเพลงของคุณแม่เนี่ยจับปูดำเนี่ยยังร้องไห้คิดถึงคุณแม่เสมอ ค่ะ
แปลกใจมากเลยคือว่าไม่น่าเชื่อเพราะว่าคุณแม่ไป อยู่ ที่ที่อังกฤษบ้านพักคนชราเขาน่าจะดูแลดีผมคิดว่า
คือทุกคนมันมันถึงเวลานะ มันถึงเวลานี้ก็หลายๆคนก็บางคน ก็จากไปก่อนแล้วแบบ
น้าปทุมวดีนี่ก็เป็นคนสนิท ของแม่แฟน แฟนพี่รองเนี่ยนะ ก็แสดงความเสียใจด้วยนะฮะแต่ บทเพลงนี้นี่เป็นตำนานแน่นอน ตำนานของเมืองไทยแน่นอนนะครับ ค่ะ ใช่